แท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรมไปเพื่อไทย

วางใส่เขาเรียกว่าพานทองแท้
ถอดเสื้อแดงนะครับ

รับไม่ได้เลยไปร่วมกับภูมิใจไทยอะ
ตอนนี้เราใช้รัฐธรรมนูญของเผด็จการอยู่นะครับ

วันนี้เราจะเอาพานถวายนะครับ
เสื้อให้กับพรรคเพื่อไทยเราจะไม่ขอใส่ต่อไป
วรพลแก้มขุนทศคือคนที่ถือพานอยู่นี้นะครับ
แต่มาจากหลายพื้นที่รวมตัวกันมา
รวมตัวกันไปหน้าที่ทำการพักเพื่อไทย

ประกาศจุดยืนไม่เอาเพื่อไทยอีกต่อไป

อย่าไปเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
คุณเคยบอกให้เขาร่วมอุดมการ
แล้วคุณทิ้งอุดมการไปเนี่ยพวกเขารู้สึกแบบนี้
นะครับเอาเสื้อแดงใส่พานทองนะมาคืน
เพราะว่ารับไม่ได้ที่ไปจับมือกับภูมิใจไทย
จัดตั้งรัฐบาลน่ะเหมือนเมียคบชู้พี่เขาบอก นายสุรพลศรีน้ำอ้อมบ้างคนนี้ฉายาข้าวเหนียว แอล เอ เป็นแกนนำแท็กซี่อิสระเพื่อสังคม

เขาบอกเสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับ
ผมอ่านตามที่เขาพูดนะตามความรู้สึกของเขา
เขาบอกว่าต้องสละชีวิตรักษาประธิปไตย
ให้กับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
แต่สุดท้ายคนเสื้อแดงก็ถูกเหยียบหัว
และประกาศว่าจากนี้ไปจะไม่ขอร่วมทางกันอีก
จากนั้นกลุ่มแท็กซี่อ่านแถลงการนะครับ

ถอดเสื้อแดงที่มีรูปหน้าของทักษิณและยิ่งลักษณ์
ใส่พานที่เรียกว่าพานทองแท้เบิร์ตไม่ได้พูดเอง
แล้วก็เปิดเพลงอกหักซ้ำสองสายันสัญญา
แล้วก็เผาบัตรครอบครัวเสื้อแดงกับดอกไม้จันทร์ครับ
พวกเขาย้ำบอกว่าพอ พอกันทีกับการเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย
หากภักดิ์เพื่อไทยยังมีความคิดจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล
กับพักการเมืองที่เคยร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักของทหารน่ะ
ส่วนกลุ่มครอบครัวญาติวีรชนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อปี

กลุ่มหนึ่งผิดหวังจากเพื่อไทยที่แยกจากก้าวไกล กลุ่มนี้ผิดหวังที่มาร่วมกับภู
มาถึงกลุ่มญาติวีรชนนะครับสิบสองครอบครัวเข้าไปยื่นหนังสือ

แต่ให้กำลังใจแบบมีเงื่อนไขเงื่อนไขยังไงมาฟัง
เขาบอกประกาศสนับสนุนเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
และเชื่อว่าพักจะสามารถทำให้ประชาชน อยู่ดีกินดีได้
แต่มีเงื่อนไขที่เบิร์ตบอกโอ้โหเงื่อนไข
เงื่อนไขไปเนี่ยไปไปไม่มีเสถียรภาพเลยนะ
เพราะอะไรเขาบอกไม่เอาสองลุงนะดอมน้ำแข็ง

เพราะว่ารอยแผลในจิตใจปี สองพันห้าร้อย

พักเพื่อไทยที่ได้เป็นรัฐบาล
จะให้ความเป็นธรรมจากคดีสลายการชุมนุม
ครับ เอาทวงคืนความยุติธรรม ในจดหมายเปิดผนึกที่เรายื่นไปเมื่อกี้ เราระบุไว้แล้วว่าเราไม่เอาประชารัฐ พลังประชารัฐเราไม่เอาพรรคสองลุงเราไม่เอา

แต่เราสนับสนุนให้เขาจัดตั้งรัฐบาลมีพักอีกเยอะแยะ
พักเล็กพักน้อยคุณก็รวบรวมมามันก็ได้อยู่

ก็เรียกร้องให้พักเพื่อไทยคิดถึงปากท้องของประชาชนก่อน
แล้วก็เร่งแก้กฎหมายที่ยังเป็นอุปสรรค
แล้วให้คิดถึงส่วนรวมเป็นหลักนะครับ
รวมถึงพักที่เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ก็ขอให้ปรณีประนอมปรองดองกันนะครับ

ถ้าเขาไม่เอาถ้าเขาไม่เอาผมบอกแล้วนะครับ
สองลุงโอเคไหมครับพูดกันตั้งแต่วันที่

แล้วประชาธิปัตย์ผมก็ตั้งข้อสังเกตมาตลอด
ถ้าจะมาทั้งพักเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
ส่วนตัวเบิร์ตไม่เชื่อเบิร์ตทำข่าวการเมืองเบิร์ตไม่เชื่อ
ณตอนนี้ยังแบ่งเป็นสองความเห็นอยู่ในประชาธิปัตย์ ใช่

รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์รวมกัน

พลังประชารัฐสี่สิบแล้วก็ประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า
รวมแล้วเป็นร้อยหนึ่งร้อยเอ็ดเสียง
ต้องร้อยเอ็ดคะแนน
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวเรื่องของกลุ่มคนที่เขาผิดหวัง